น้องกลุ่มนี้นี่มากความสามารถจริงนะ
เห็นตัวจิ๋วแบบนี้นะคะทั้งน้องริสาต้นน้ำแมคนัม
น้องทัศน์โฟกัสและน้องเชนโอ้โหมาซ้อมร้องซ้อมเต้นกับเพลงใหม่ล่าสุด
เฮลโลเฮลโลกันทั้งเดือนเพื่อเอามาฝากพี่นะนะ
แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐจะคึกคักน่ารักขนาดไหนไปดูกันหน่อยค่ะ
เออได้ดูอะไรเช้าๆแบบนี้มันก็สดชื่นสดใสนะคุณนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชม